เรื่องของความเชื่อแรงศรัทธา เอาอีกแล้ว
ถ้าเกิดขึ้นกับใครรับรองว่ามีพลังใจต่อสู้แน่นอน

เดียวกับนักร้องหนุ่มท่านนี้คุณเชนกันตะพงศ์
ต้องบอกว่าฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะคะ
กว่าจะได้มาเป็นศิลปินเต็มตัวค่ะ
หนุ่มเชนเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าส่วนตัวแล้วเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างมากค่ะ
และมีเกจิอาจารย์ที่เคารพรักอย่างยิ่งก็คือ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะหลวงปู่แสงเคยเป็นข่าวดราม่าหนักมากค่ะ
ตอนนั้นหนุ่มเชนยอมรับเลยว่ารับไม่ได้
ถึงกับร้องไห้นะคะแล้วก็ใช้พลังศรัทธาที่มีทั้งหมด
แต่งเป็นเพลงชื่อว่ายังศรัทธาหลวงปู่แสงค่ะ

หนุ่มเชนบอกว่าโพสต์ด้วยนะคะบอกว่า
ทันทีที่ได้ร้องเพลงนี้ถวายหลวงปู่
ก็มีเงินโอนเข้าบริษัทสองแสนเลย
แถมมีน้องรักนะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเอาไปคอฟเวอร์ค่ะ
เขาบอกว่าถูกลอตเตอรี่จากเลขอายุหลวงปู่ท่านค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะหนุ่มเชนก็ได้ไปถวายพระทหาร
แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญกับหลวงปู่แสนด้วยค่ะ

ใช่ครับงานเพลงของพุทธแสงนี่คือเชนแต่งออกมาเอง
ด้วยความที่ว่าแต่งมาเขาเรียกว่าแทนความรู้สึกที่คนยังที่ยังศรัทธาหลวงปู่แสงอยู่

ที่แบบก็กลับมานี้ครับมีมีสื่อหลายๆช่อง
ขอนำไป เผยแพร่ต่อนะครับก็ดีใจครับ
เพราะว่าเราแต่งเราแต่งขึ้นมาเนี่ยด้วยความตั้งใจที่แบบว่าอยากจะถวายเพลงเนี่ยเป็นให้หลวงปู่

เคยไปกราบท่านไปถวายจังหันเช้าท่านไปถวาย
ซึ่งซึ่งเราเคยเห็นวัดปฏิบัติของหลวงปู่ ครับ
คือต้องบอกว่าก่อนฉันเช้าเนี่ยท่านยังลุกไม่ได้เลยนะ
พระที่วัดต้องแบบว่าประคองท่านลุกขึ้นมาส่งน้ำก่อนแล้วถึงได้ฉันเช้า
คือเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราเข้าถึงท่านเรารู้ว่าท่านท่านดีจริงครับ ค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อจริงๆนะคะ ที่เห็นเขาโพสต์อะคือว่าพอร้องเพลงเสร็จปุ๊บนะคะ มีเงินโอนเข้าบริษัทสองแสนเลยคือคือเหมือนมีคนจ้างงานอะ ใช่ อาจจะเป็นช่วงจังหวะพอดีพอดีด้วยนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่แรงศรัทธาเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้เราขับเคลื่อนทำ